คู่จิ้นในจอกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เข้มหัสวีและมุกดา
สองคนนี้นี่ความสัมพันธ์เขาไม่ธรรมดาชักจะยังไงยังไง
บอกเลยว่าไม่ได้รักกันตีกันมากกว่ารักอีกคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวล่าสุดมันเป็นยังไงนะคะ
ช่วงนี้หนุ่มเข้มเนี่ยเขาทุ่มเทเวลาให้กับงานละครไง
และกิจกรรมสุดโปรดอย่างการปั่นจักรยานเนี่ย
ซึ่งก็เป็นแบบว่ากวนหนุ่มนะสักส่วนใหญ่
แบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีเวลาไปหาสาวมาอยู่ข้างกายเวลาไหนละเนี่ย
ขึ้นแท่นพระเอกสถานะตอนนี้โสดแบบตะโกน

ตะโกนแล้วแต่ไม่มีใครได้ยิน ตอนนี้โสดแบบตะคอกแล้ว
เริ่มจะเสียงแหบแล้วไม่ไหวแล้ว
น่ากลัวนะคะอีกคนนึงของวงการคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าคนนี้เป็นคนโสดแบบตะโกน
โสดไม่โสดถามหนุ่มเข้มไม่ค่อยจะได้คำตอบเท่าไหร่
มีโอกาสได้เจอคู่จิ้นอย่างสาวมุกดาค่ะ
ก็เลยชวนเจ้าตัวมาช่วยแฉโทษมาช่วยเมาส์นิดนึง
พระเอกคู่จิ้นคนนี้ซะหน่อยว่าเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไง
แล้วหนุ่มเข้มจะมีแฟนขึ้นมาจริงหรือเปล่า
อยากเห็นหนุ่มเข้มแบบเป็นหนุ่มคลั่งลากอะ

ถ้ามีแฟนจะเป็นยังไง

ไม่ก็เข้มเป็นคนแบบรักเพื่อน
ชอบอยู่กับเพื่อนถ้าเป็นสาวอยู่ใกล้ก็คงแบบน้อยใจ
เดานะเข้มเป็นคนแบบติด
จะแบบเข้าถึงยากหน่อยถ้ารู้จักจริงอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่มีกำแพงด้วยความติดของเขา

มุกดาเขาบอกว่าเธอหาเวลาว่างก่อน
แล้วก็อย่าแบบว่ามีโรคส่วนตัวเยอะ
เออคุณผู้ชมสาวก็ได้เข้าหาได้
นะคะแต่ไม่เป็นไร ทำไมอะ เราแนะนำเลย ออกบ้านก่อน
ก่อนอื่นเข้มต้องออกบ้านนอกจากมาทำงานแล้วนะ
ออกไปเที่ยวบ้างจะได้เจอผู้คนเจอส่งเจอสาวบ้าง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านบอกว่าไหว้แต่เรา
แต่มันไม่ออกไปไหนเลยแล้วมันจะเจอแล้วมันจะเจอได้ยังไง